โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเรื่องราวดังต่อไปนี้

เพราะว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงเกี่ยวกับพญานาคค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับนักแสดงสาวของเรา
นั่นก็คือเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้หรืออิมอาชิตะ
ซึ่งเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าเธอเนี่ยทำบุญเยอะมาก

ทำไมเธอถึงเชื่อว่าพญานาคมีจริงศักดิ์สิทธิ์จริง
บอกว่าเมื่อไม่นานมานี้เธอกับแม่เพิ่งไปปฏิบัติธรรมในถ้ำ
ตามความเชื่อว่าพญานาคบอก
เธอได้ของศักดิ์สิทธิ์มาหนึ่งชิ้น
นำมาบูชาสวดมนต์ภาวนาด้วยความรักความศรัทธาพกติดตัวมาโดยตลอด

เธอไปปฏิบัติธรรมเพื่อแผ่เมตตาต่อผู้ที่ร่วมสร้างพระพุทธเจ้าทันใจองค์ที่หนึ่งร้อย
และองค์พญานาคทุกตระกูลทุกพระองค์
เธอได้จุดทูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า
ขอท่านได้โปรดชี้ทางนำทางด้วย
แล้วคุณรู้ไหมจู่ค่ะมีภรรยาคนไทยและสามีฝรั่งได้มาติดต่อขอซื้อที่ดินของเธอราคาสิบแปดล้านบาท
ฟ้าวเล่าว่าทั้งตกใจและดีใจมากแต่เธอตัดสินใจไม่ขายค่ะ
เพราะว่าตั้งใจจะยกที่ดินตรงนี้เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น
อย่างที่เธอเคยตั้งใจเอาไว้นะคะเธอเชื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนี้
เป็นเพราะพญานาคแสดงปฏิหารเปิดขุมทรัพย์ให้สามีภรรยานั้นมาซื้อที่
ให้ได้รู้ว่าท่านมีจริงและเมตตาเสมอมาทำให้เธอยึดตั้งมั่นในสิ่งดี
และได้นำเรื่องราวนี้มาบอกต่อทุกคนว่าท่านศักดิ์สิทธิ์จริง
เป็นจำนวนมากนะคะคือที่ดินตรงนี้เนี่ยที่เธอตัดสินใจว่าจะไม่ขาย
มูลค่า สิบแปด ล้านบาทเนี่ยเป็นเพราะว่าเธอจะเอาที่ดินตรงนี้เนี่ยไปช่วยเหลือ ผู้คนให้มีอาชีพมีรายได้ต่อไปนะคะ
แล้วก็ตัดสินใจนี่แหละไม่ขายแล้วก็ยังตั้งมั่นทำความดีต่อไปเรื่อย
จะเห็นเลยนะว่าคุณอิมเนี่ยมีดวงมีโชคเรื่องนี้จริง

คือต้องบอกว่าเธอเป็นคนที่ทำบุญบ่อยด้วยแหละ
แต่ว่าเรื่องแบบนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ